ชะตาชีวิตของพ่อปู่มหาหมุณี

หลังจากที่เขาไปไลฟ์สดกับผู้หญิงนุ่งน้อยห่มน้อย
กินี่อนาจารย์แล้วก็ชวนให้เล่นพนันฟุตบอล

แต่อันนี้ก็คือตำรวจปอทเขาก็แถลงข่าวจับกลุ่มก็ต้องปิดหน้าแบบนี้

เพราะว่าไปไลฟ์อนาจารย์แล้วก็ชักชวนเล่นพนันฟุตบอล
แต่ว่าตำรวจก็ให้ประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพร
รองผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอท ได้แถลงข่าวจับกลุ่มนายชัยรัฐ ยอดพรม
หรือว่าปู่มหาหมุณีอริยดาบท
แล้วก็นางสาวสุนิสาปัดแดงนะครับ
ก็ผู้หญิงที่ใส่บิกินี่ข้างเขานี่แหละนะครับ
ก็ไป มอบตัวนะครับ
นำข้อมูลระบบอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์

ภายหลังจากที่จับกลุ่มปู่มหาหมุณีได้ที่บ้านพักย่านรามอินทา
ขณะที่นายเจริญศักดิ์โพศรีชัย
หรือว่าโทนี่บุรีธรรมเองก็ยังคงหลบหนีการจับกลุ่มอยู่นะครับ

ทำการใดๆที่เป็นการยั่วยุให้เกิดอารมณ์ความใคร่แบบนี้ แม้ไม่เห็นอวัยวะเพศหรือหน้าอกแบบเต็มที่ก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานลามกอนาจารได้นะครับแล้วขอให้ใช้ความเป็นเน็ตไอดอลนั้นให้ถูกให้ควรเพราะว่าคน ก็ติดตามคุณเยอะ อืม
ใช่ คุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ด้านปู่มหาหมุณีก็บอกว่าคลิปที่ปรากฏเนี่ย
รับงานไลฟ์มาจากผู้จ้างงานราคา
พัน ไปงานอีเวนต์ที่รัฐมา
โดยตนนั้นเป็นคนที่อยากรู้อยากลองอะไรก็ลงมือทำ

ขอน้องรับความผิดในสิ่งที่ทำลงไป
ทางนี้ตนก็เรียนมาไม่สูงจบมาน้อย
คิดว่าคลิปดังกล่าวไม่เห็นอวัยวะเพศหรือหน้าอก
ไม่เห็นต่างก็คิดว่าไม่น่าจะผิด
ทำไปทั้งหมดนั้นเพราะว่าคิดว่าสังคมจะสนุกสนาน
ไม่มีเจตนาอื่นและยืนยันว่าจะไม่ทำอีกนะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยก็ต้องขออภัยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็สื่อออนไลน์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมนะครับก็คงจะไม่ทำได้แหละครับ ผมคิดว่ามันไม่เห็นหัวนมนะครับ แล้วจะทำอีกไหม
มันไม่เห็นอวัยวะเพศนะครับหรือไอหอยอะไรนี่แหละฮะนะครับ
ก็คือผมไม่รู้ไงผมคิดว่ามันไม่เข้า

ท่านก็บอกว่าไม่ได้นะท่านตรงนี้มันไม่เหมาะอะไรแบบนี้
พูดซะตรงนะขออภัยคุณผู้ชมนะ

เออก็ไม่เห็นก็ถือว่าแต่ก็ผิดนะ
เพราะการที่คุณทำแบบนั้นถอดเสื้อถอดผ้านุ่มบิกินี่และลักษณะยากเยาวยวน
ก็ผิดอยู่แล้วล่ะลามกอนาจารย์มันมีพรบคอมควบคุมอยู่แล้วนะครับ
ทั้งนี้ระหว่างที่ปู่มหาหมุณีแถลงข่าว
เจ้าตัวก็บอกว่ามามอบตัวเองกับตำรวจนะฮะ
นี่นี่ไม่ได้มามอบตัวนะ

ถ้าเชิญตัวให้เอารถไปรับและตำรวจก็เลยไปรับพร้อมกับหมายจับไง
พอตำรวจแย่งไมค์ไปพูดถอดสีเลยจ้าหน้า
เพราะตอนแรกบอกว่ามอบตัวเองไม่ใช่ตำรวจเอารถไปจับที่บ้านนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะหลังจากควบคุมตัวพนักงานสอบสวนปท.
ก็อนุญาตให้ประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนบาท
เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้จะไม่ทำอีกนะครับอันนี้ก็ฝากเหล่าเน็ตไอดอลทั้งหลายนะครับ

ถ้าสังคมให้โอกาสแล้วก็ต้องกลับตัวกลับใจนะคะไม่ทำอีกนะ